กันที่เรื่องหมาเลยนะคะเกิดขึ้นที่คูคศปฐุมธานีค่ะ
อาสาประชาชนคนรักสัตว์ปฐุมธานีอันนี้เป็นกลุ่ม
บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งค่ะอยู่ในแถวนั้นแหละแถวคูคศเนี่ยนะ
น่าจะเป็นคนมีสีมียศใหญ่ด้วยชอบขี่รถจักรยานยนต์ไปแถวนั้น
แล้วเอาปืนลมเนี่ยไปยิงใส่สุนัขจรจัดโดยอ้างว่ามัน
เดี๋ยวมันจะออกมากัดผู้คนเหมือนที่เป็นข่าวแต่เขาบอกว่าคนแถวนั้นเขาบอก
ไม่เคยเห็นมันออกมากัดนะมันไม่ดุร้ายด้วยกลุ่มนี้
มันกลัวคนด้วยซ้ำไป ใช่นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
เขาก็ไม่ได้หยุดเหตุการณ์นะคะและมีเหตุการณ์สำคัญกับเจ้าเนี่ย
เจ้าแดงชื่อเจ้าแดงตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะ
หลังจากที่ชาวบ้านในระแวกเทศบาลเมืองคูคศเขาแจ้งบอกว่า
พฤติกรรมของผู้ชายคนหนึ่งน่าจะเป็นคนมีสีมียศใหญ่
ไม่ชอบหมาเลยและไม่ชอบให้คนให้ข้าวหมาด้วยเป็นหมาจรจัด
อกจากนี้เคยข่มขู่ว่าถ้าถูกหมากัดจะเอาเรื่องคนให้ข้าว

บางทีก็ขับรถกอล์ฟบางทีก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่ก็รถจักรยานเที่ยวเอาปืนอัดลม
ยิงใส่สุนัขจรจัดแถวนั้นหนีตะเลิศเปิดเปลืองไปหลายตัว
ล่าสุดชาวบ้านมาพบเนี่ยค่ะล่าสุดที่เป็นเรื่องมาก็คือเจ้าแดง
ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นหมาจรจัดถูกยิงหลายจุดเลย

ซึ่งกลุ่มนี้คนรักสัตว์ปฐุมธานี

ส่งต่อสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญการผ่าตัดกระดูก

สงสัยว่าเกิดจากแรงดันกระสุนปืน

แต่ว่าตอนนี้ส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ

ผู้สื่อข่าวของเราค่ะไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปพบกับกลุ่มนี้ที่เขาเอาเรื่องนี้มาร้องเรียน
ก็คือกลุ่มอาสาประชาชนคนรักสัตว์ปฐุมธานี
ซึ่งเป็นชาวบ้านที่เอาอาหารมาให้เจ้าแดงเป็นประจำเลย

เธอเอาอาหารมาให้กับสุนัขจรจัด
เจอคนยืนจับกลุ่มกันอยู่

ระวังไว้นะคะเวลาสุนัขเขาเจ็บ

แล้วอุ้มมันไปหาหมออีกทีนึงนะคะ

มีแผลที่สะโพกสีข้างนี่เป็นรูเลย

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

แพทย์ไม่พบหัวกระสุนปืน

ชาวบ้านเขากล่าวว่าเป็นข้อสงสัยหรือเปล่า

แพทย์บอกว่าอาจจะรถชน แต่นี้ว่าปอก็บอกว่าจะใช่หรือเปล่าคะก็บอกว่า รถอาจจะรถชนหรือกัดกันหรือเปล่าใช่ อ่า อืม แล้วเรื่องรูของลูกปืน มันไม่มีลูกฝัง แต่มันเป็นรู แต่หมอก็ยังไม่วินิจฉัย แต่มีรูไหม อาการล่าสุดเจ้าแดงนะคะ

กระดูกขาด้านหลังทั้งสองข้างมันหัก
และเพื่อนบ้านก็เลยต้องหากรงมาใส่

จากนี้ชาวบ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ

หมาจรจัดเนี่ยที่ถูกผู้ชายคนนี้
สวมเสื้อยืดลายทหาร

ออกมายิงหมาด้วยปืนอัดลม

เขาก็ตอบว่าไม่ใช่เอาไปเลี้ยงไหมล่ะ

เสียงคนเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ แล้วทีนี้พี่คนนั้นเขาจะนั่งรถกอล์ฟมา แล้วเขาก็จะจอดรถว่าถามผมว่า หมาสองตัวนั้นเป็นของคุณหรือเปล่าผมบอกว่า ไม่ได้เป็นครับแต่ว่าผมจะเอาข้าว
ประจำทีนี้หมาสองตัวนั้นเขาบอกว่า เราจะคุยทำไมคุณไม่เอาไปเลี้ยงที่บ้านล่ะผมบอกว่าหมาที่บ้านผมก็หลายตัวแล้วมันไม่ถูกกันผมก็พูดไปอย่างเงี้ยครับ ทีนี้หมาตัวนั้นเขาบอกว่าเป็นตัวที่ไล่เขาตอนถีบจักรยานพักหนึ่งพี่เขาก็ถือปืนรู้สึกจะเป็นปืนอารมณ์ครับออกมาจากระวางไว้เบาะที่นั่งนั่งรถปั๊บแก แล้วผมก็กำลัง
จะขี่รถออกแกก็ยิงหมาตัวที่ผมให้ข้าวรู้สึกจะโดนนะครับไม่งั้นเพราะว่าหมาตกใจแล้ววิ่งเสียงมันดังเลย ไม่ไม่ใช่ยิงนัดเดียวนะประมาณสามสามปักปัก คนนี้นี่เป็น ข้าราชการหรือว่าอะไรไหมครับพี่รู้ไหมครับ ไม่ทราบเหมือนกันแต่แต่เห็นนั่งรถกอล์ฟบ่อยมาก ชาวบ้านเล่าเพิ่มเติมนะคะบอกว่าตอนนี้หมาจรจัดบริเวณนี้มันก็ลดลงไปมากแล้วนะคะ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐจับไปทำหมัน
ปกติพวกมันไม่ได้มีพฤติกรรมดุร้าย
ไม่เคยมีข่าวเลยว่ามากัดชาวบ้าน
ยิ่งถ้าคนแปลกหน้ามาเจอมันวิ่งหนีด้วยซ้ำไปนะคะ
แต่เหตุการณ์ที่หมาถูกยิง
เพราะผู้ชายคนที่มีสีที่ชอบขับรถกอล์ฟออกมายิงหมาเนี่ยนะคะเขาบอกกับชาวบ้านว่าเขาเค
กหมาไล่หมาจรจัดไล่เวลาออกมาปั่นจักรยานออกกำลังกายชาวบ้านก็บอกว่าอา
จะเป็นสัญชาตยานของสัตว์หรือเปล่ามันตกใจกลัวเนี่ยนะคะแต่ยืนยันว่าหมากลุ่มนี้ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่กองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการ
ประสุทธิ์ปฐุมธานีรวมไปถึงพยานหลักฐานนะคะ
ตอนนี้เตรียมแล้วเพื่อแจ้งความดำเนินคดีที่สพคูคศ
เนื่องจากพบว่าผู้ชายคนนี้เป็นน่าจะเป็นผู้ชายมีสีเนี่ยนะคะ
เป็นผู้ต้องสงสัยเคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันนี้
ก็คือเอาปืนอัดลมไล่ยิงสุนัขจรจัดแถวนั้นเนี่ยสี่

สงสารเห็นเจ้าแดงสงสาร

ขาหลังหักตอนนี้เดินไม่ได้ นะครับเดินไม่ได้